รู้สึกว่าอาการของตัวเองผิดปกติ
ก็เลยโทรบอกญาติว่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย
ปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยเสียชีวิตแล้วอะนะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ตำรวจสพบางบัวทองก็มาตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตภายในรถตู้
ที่จอดอยู่ใต้สะพานต่างระดับไซน้อย
ถนนกาญจนาพิเศษตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรีค่ะ
ที่เกิดเหตุพบรถตู้โดยสารสายสุพรรณบุรีหมอชิด
จอดอยู่ข้างทางใกล้กับสะพานลอยแบบนี้
ภายในรถคันนี้ก็พบนายประเสริฐขันทองอายุหกสิบสามปี
เสียชีวิตอยู่เบาะคนขับลักษณะเป็นลักษณะว่าปรับเบาะเอ็นนอน
ตามร่างกายตรวจดูแล้วไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บอกเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าช่วงเที่ยงเห็นรถตู้คันนี้
จอดส่งผู้โดยสารลงสามคนแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน
สตาร์ทเครื่องยนต์เอาไว้ก็เลยคิดว่าน่าจะจอดรอรับผู้โดยสาร
หรือว่าจอดนอนตามปกติก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แต่เห็นนานนะคะเข้าไปดูก็เพราะว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ไม่ไม่ไม่ได้สงสัยว่า ไม่ได้สงสัยว่ามีใครไปดูนะ จอดปกติ ครับผมไม่ไม่สงสัยครับจอดปกติ มันรถมันรถรับจ้างมาจอดอยู่นี่ แม่ผมผม
เขาเขาจอดเอารับคนหรือว่ามาจอดรับรับของ อ๋อมารอคนอะไรเงี้ยนะก็เลยไม่ได้เดินดู เขามารู้แบบเขาก็จอด
ขณะที่นายสำอางช้อยสามนาคอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งเป็นพี่เขยของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นญาติญาติเนี่ยนะคะ

บอกเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้นายประเสริฐโทรศัพท์
มาช่วยขับรถตู้กลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะรู้สึกปวดหัวอย่างมาก
แล้วก็บอกว่าอยู่บริเวณแยกไซน้อยตัดบางบัวทอง
คือบอกพี่กัดอะไรชัดเจนทางญาติเนี่ยก็เลยรีบเดินทางมานะคะ
แต่ว่าระหว่างทางรถติด พยายามติดต่อกับผู้ตายอะค่ะ
แต่ผู้ตายก็ไม่ได้รับสายนะคะ
ก็เลยโทรบอกให้ลูกสาวของนายสำอางเนี่ย
อยู่บางใหญ่ให้เดินทางมาดูก่อน
ปรากฏว่าพอมาถึงก็พบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ

นะคุณผู้ชมเรื่องของสุขภาพโรคภัยเนี่ย
บางทีมันเป็นอาการที่ไม่ได้บ่งบอกมาก่อน

มีโรคประจำตัวอยู่แล้วคือป่วยเป็นความดัน
ครับ มีไขมันในเส้นเลือดด้วยนะคะ

เมื่อขับรถมาถึงที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
คงจะขับต่อไม่ไหวร่างกายอ่อนเพลียนะคะ

แล้วก็โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือจากญาติ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เสียชีวิต
จากนี้เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อที่จะหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง

เป็นโรคความดันอะไรแบบนี้ก็ต้องให้ทานยาอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ